การนี้ค่ะคนก่อเหตุก็โอ้โหอุกอาจมากเลย
บุกไปยิงตำรวจในสนามกีฬาในจังหวัดตรังนะคะ
ตำรวจเขากำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่อยู่ดีมีผู้ชายคนนึงบุกไปยิงใส่เขาเลย
แล้วคนก็อยู่เยอะเลยครับคนเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยนะ
มีการยิงเสร็จก่อเหตุเสร็จขึ้นรถแล้วหันมาบอกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะ
คนอื่นบอกว่าเดี๋ยวเอารถไปคืนเมียจะมอบตัวเอง
อย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์หน่อยค่ะ
นี่ไงแล้วก็ตะโกนบอกว่ามันจีบเมียผมมันนัดเมียผม

ก็เลยมีพื้นที่ที่ต้องเดินต้องวิ่งหนี
แล้วคนก็เห็นเยอะมากและสนามกีฬาตรงนี้นะคะ
คนในพื้นที่บอกว่าตำรวจเขาไปวิ่งไปออกกำลังกายกันเยอะ
นี่ค่ะชาวบ้านเขาก็ไปออกกำลังกายกันนะคะ
สนามกีฬาควนหนังคำเทศบาลตำบลห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะ ครับ
แล้วคนที่เขาไปวิ่งเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
รถคันนี้เลยนิสสันสีส้มเนี่ยคนก่อเหตุขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป
นายอรุณโพธาวรอายุสามสิบค่ะแล้วก็ตะโกนบอกคนที่ถ่ายคลิป
แล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวเอารถไปคืนเมียก่อนแล้วจะมอบตัวเองนี่ค่ะ
ที่สำคัญก็คือมีปืน มีปืนมีปืนบุกเข้าไปแบบไม่ไม่กลัวอะไรเลยอะ
ก็โชคดีที่ไม่ได้ไปยิงอะไรใส่อะไรคนอื่นอีกก็คือตัวเองก็เลยหนีไป
ใช่ค่ะแล้วคนที่ถูกยิงเนี่ยนะคะร้อยตำรวจเอกสมพงศ์สุดฉิม
หรือผู้กองโยนะคะอายุสามสิบสามปีเป็นรองสารวัตรสพนายง
ช่วยราชการพนักงานสอบสวนสพห้วยยอดคือคนนี้นะคะครับ
นี่คือผู้กองโยที่ถูกยิงเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
เป็นลานจอดรถจักรยานยนต์สนามกีฬาค่ะตอนที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยนะ
โอ้โหเห็นรอยเลือดหยดเป็นทางยาวเลยแล้วก็ที่รถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
มีร่างผู้กองโยล้มทับอยู่เพราะว่าถูกยิงเสียชีวิตแล้วก็ล้มไปทับรถจักรยานยนต์ของคนตรงนั้นนะคะ
ถูกยิงไปสองนัดนะคะกระสุนเจาะเข้าที่ขมับขวาทะลุขมับซ้ายนัดหนึ่ง
แล้วก็มีกระสุนฝังในที่สะบักขวาอีกนัดหนึ่งเสียชีวิตเลยค่ะ
นายอรุณพอก่อเหตุเสร็จก็ไปมอบตัวจริงนะคะ
มอบตัวพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุลูกโม่จุดสามแปด
แล้วก็นำรถเก๋งคันที่ใช้ก่อเหตุไปด้วยสารภาพเลยว่าผมยิงเอง
อ้างแบบนี้ อ้างว่าไม่พอใจที่ผู้กองโย แอบคบกับภรรยาตัวเอง
วางแผนมาดักยิงอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของคนก่อเหตุนะคะ
ทางครอบครัวของผู้กองโยเขายืนยันว่าไม่จริงครับเดี๋ยวค่อยดูกันไป
ตามคำกล่าวอ้างของนายอรุณผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะเขาบอกว่า
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยภรรยาของนายอรุณไปพบผู้กองโย
คือก่อนหน้านี้ ภรรยาของนายอรุณคนก่อเหตุไปแจ้งความ ว่าถูกโกงเงินค่าแชร์
แล้วก็มีการนัดเจรจากันกับคู่กรณีเมื่อวานนี้ภรรยาของนายอรุณ ก็เลยเดินทางไปพบกับผู้กองโย
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับ สี่โมงเย็นนายอรุณบอกว่าแอบดูโทรศัพท์มือถือของภรรยาค่ะ ครับ
แล้วอ้างว่าภรรยาคุยกับผู้กองโย นายอรุณก็เลยสวมรอยเป็นภรรยา
ถามผู้กองโยว่าอยู่ไหนผู้กองโยตอบว่าอยู่สนามกีฬา
ทีนี้ก็เลยรู้พิกัดของผู้กองโย หกโมงเย็นนายอรุณขับรถเก๋ง คุยกันทางไลน์
เป็นรถเก่งของภรรยานะคะไปหาผู้กองโยที่สนามกีฬา
แล้วผู้กองโยออกกำลังกายเสร็จพอดี พอเห็นรถก็คิดว่าเป็นฝ่ายหญิงขับมาเพราะว่า
เป็นรถของผู้หญิงเขาไงครับก็เดินไปที่รถนายอรุณอ้างว่าผู้กองโยเดินไปที่รถเองอ่า
นายอรุณก็เลยลงจากรถ ต่อยกันก่อนนะคะ ต่อยกันจนผู้กองโยล้มทับรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ตรงนั้น
ช่วงจังหวะที่ผู้กองโยล้มไปเนี่ยค่ะ นายอรุณพกปืนมาเอาปืนจ่อยิงเลยนะคะ
กระสุนทะลุไปนัดหนึ่งแล้วก็ฝังในนัดหนึ่งผู้กองโยเสียชีวิต
นายอรุณเองก็ขึ้นรถหลบหนีไปตามภาพที่มีคนเห็นเหตุการณ์แล้วถ่ายคลิปเอาไว้

เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่สนามกีฬาควนหนังขำนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าตรงนี้เนี่ยสนามกีฬาตรงนี้ตำรวจไปออกกำลังกายกันเยอะมากจริง
พอไปถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครกล้าให้ข้อมูลอะไรเลยค่ะ
แต่รอยเลือดยังเห็นเนี่ยเป็นทางอยู่ตรงพื้นตรงนี้นะคะ ครับ
ที่วัดปากแจ่มสถานที่จัดพิธีชาปนกิจศพของผู้กองโย
ก็มีญาติไปร่วมแสดงความเสียใจเยอะมากทุกคนบอกเลยว่าผู้กองโยเป็นคนตั้งใจทำงาน
ผู้บังคับบัญชาบอกว่าเสียดายจริง
วงการตำรวจต้องสูญเสียบุคลากรที่ดีไปแบบนี้
นี่ค่ะ แต่ทางครอบครัวของผู้กองโยยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องชู้สาวอะไรเลยแน่ ครับ
ใช่ครับคือจากปากคำของผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าก็เห็นในไลน์ใช่ไหม
ว่าภรรยาตัวเองที่ไปแจ้งความเรื่องถูกโกงแชร์เนี่ย
แล้วมีการคุยไลน์ต่อกับผู้กองโย อ่าก็เลยเนี่ยแอบคุยแล้วก็รู้ว่าเออจะมาตรงนี้นะครับแล้วก็ยิงเขาตายเลย นะโอ้โห ไม่ถงไม่ถามไม่อะไรเลย นะฮะ ภรรยาของผู้กองโย ค่ะ ใช่ อืม
นะครับบอกว่า ก็อยู่กินกับผู้กองโยมาห้าปีมี
ลูกชายหนึ่งคนลูกชายตอนนี้เพิ่งสี่ขวบตัวนิดเดียว
ผู้กองเนี่ยจะอยู่ที่แฟลต์ตำรวจเพราะว่าใกล้ที่ทำงาน
ส่วนภรรยาอยู่บ้านกับลูกนะเลี้ยงลูก
ก่อนเกิดเหตุก็ยังคุยกับสามีอยู่เรื่องลูกไม่มีรางสังหรณ์อะไรเลย
ที่ผู้ต้องหาอ้างว่าสามีของเธอไปยุ่งเกี่ยวกับภรรยาของผู้ต้องหา
ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง เพราะตลอดระยะเวลาที่คบหากัน
อยู่กินกันนะฮะสามีไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้อง
ไม่เคยทำอะไรให้เธอไม่สบายใจเลยนี่ฮะที่ผู้ต้องหาอ้าง
ส่วนนี้คือผู้กองโยนะครับ ส่วนคุณพ่อของผู้กองโยนะครับ
คุณพ่อชื่อเพียรสุดฉิมอายุห้าสิบสี่ปีนี่ฮะ
คุณพ่อเปิดใจกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนร้ายก่อเหตุอุกอาจเกินไป
ตอนนี้ครอบครัวไม่มีใครทำใจได้มันเร็วเกินไปที่จะยอมรับ
ผู้ต้องหาอ้างว่าลูกชายไปผัวพันกับภรรยาของผู้ต้องหา
พ่อเชื่อว่าไม่เป็นความจริงเพราะตั้งแต่ลูกชายแต่งงานแล้วก็มีลูกเนี่ย
ลูกชายไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เลย
จริงแล้วชาวบ้านก็ทุกคนไม่มีเขาไม่เชื่อหรอก
เหลือเรื่องนั้น ไม่มีใครเชื่อ เพราะมันไม่เคยมีอะ
วัสดิ์โพเดียมในเมืองที่คนเยอะ ที่สนามกีฬา
ว่าอย่างนั้นวันหลังเขาว่าเข้าใจผิด
แต่ยิงก็ตายแล้วต้องถึงที่สุดแล้ว
ถ้าจริงแล้วอยากจะให้ประหารนั้นเป็นตัวอย่างชาวบ้านก็ดี
นี่ฮะพ่อบอกว่าของอย่างนี้เนี่ย
โอ้โหมันอุกอาจเหลือเกินต้องประหารเป็นตัวอย่างซะบ้าง

แล้วเรื่องนี้เนี่ยผู้กองโยเขาก็เสียชีวิตไปแล้วไม่สามารถจะมาชี้แจงอะไรได้นะครับ
ตัวผู้ต้องหาก็อ้างไปในการให้ปากคำกับตำรวจ

ก็เหลือภรรยาของผู้ต้องหานี่แหละที่จะพอให้ข้อมูลได้ว่าเออมูลเหตุมันมาจากอะไรนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของผู้ต้องหานะครับ
อยู่ที่ตำบลทุ่งต่ออำเภอห้วยยอด ได้เจอกับพ่อของผู้ต้องหานะฮะ
ซึ่งพ่อบอกกับเราว่าเสียใจที่ ลูกชายคือนายอรุณโพธาวรเนี่ยไปก่อเหตุแบบนี้นะ
ก็ทำให้ทางครอบครัวของฝั่งตำรวจเขาก็ต้องสูญเสียลูกชาย

รับราชการตำรวจก็เข้าใจหัวอกลูกใครใครก็รัก
ส่วนตัวเชื่อว่าลูกชายทำไปเพราะโมโหก่อเหตุไปโดยไม่คิดถึงคนข้างหลัง
ที่สำคัญลูกชายของ พ่อที่เขาให้ข้อมูลกับเราเนี่ย
เขาบอกว่านายอรุณเนี่ยเป็นคนที่หวงภรรยามาก
เพราะว่าทำธุรกิจรถบรรทุกรับจ้างคือรถบรรทุกรับจ้างขนส่งของไปต่างจังหวัดอะ
ทำให้ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ไม่ได้เจอภรรยาก็จะระแวงอยู่ตลอดนะครับ
ซึ่งลูกสะพ้ายเอง ก็ได้ยอมรับ กับคนในครอบครัวว่าที่คุยกับผู้กองโยเนี่ย
อันนี้คุยจริงแต่เป็นการคุยส่งข้อความทางไลน์ แล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากเกิดเหตุลูกชายก็เข้ามากอดนะแล้วก็มาบอกพ่อว่า พ่อไปโรงพักกันเถอะ ผมฆ่าคนละ ค่ะ
แล้วก็มันลงมาตึงกับกอดผมมันว่าผมยิงเขามันก็เสียใจเลยนะ ก็เพราะว่าสาเหตุเลยมันว่าเรื่อง ย่ามกันกันพอย่ามมันทนไม่ได้มันโมโหเลย อ่าแล้วก็มันเอาปืนให้ผมแล้วก็ผมป่า ไปป้าไปโรงพักเลยก็มันทำผิดแล้วก็ยอม
ปิดไปเลย แต่มันก็มาจนผมเลยว่าไปโรงพักกันไปหมดตัวอย่างเดียวผมก็เสียใจเลยนะแต่ว่ามันไปนั่นก่อนแต่ถ้ามันมีความปรึกษา
ลาวกันว่าเออพอได้ปรึกษากันแล้ว นั่นแต่นี่มันไม่ได้ปรึกษาได้เคย

นี่ค่ะไปที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะ
แล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็คุมตัวส่งฝากขังศาลจังหวัดตรังนะคะ
คือคนก่อเหตุเขาก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
แต่มันก็โหดเกินไปนะ